คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์บนท้องถนนกันบ้างนะครับ
เหตุชนแล้วหนีคือตรงแยกเกษตรช่วงนั้น
คือเขารถติดกันอยู่ดีปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซคันหนึ่ง
โอ้โหขี่ซิ่งเบียดปาด
แล้วก็มาชนรถจักรยานยนต์คันอื่นเลยนะฮะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ
โอ้โหคือรถมันติดมาจาก
ตั้งแต่แยกจนมาถึงสะพานตรงนี้

โอ้โหซิ่งทะลุรถคันอื่นไปเลยนะฮะ
สุดท้ายไปชนรถจักรยานยนต์

เพราะมันเกิดความเสียหายนะครับ
รถที่เสียหายก็คือรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ
ฟีลาโน่ถูกชนล้มหนึ่งคันนะครับ
แล้วก็ยังล้มไปโดนประตูรถเก๋งที่จอดติดอยู่ข้าง
เสียหายเล็กน้อยอีกหนึ่งคัน
ผู้เสียหายนำคลิปไปแจ้งความไว้แล้ว
แล้วก็นำคลิปมาโพสต์ไว้เพื่อเตือนกันหน่อย
บอกโอ้โหจะรีบร้อนขนาดไหนก็อย่าเบียดอย่าแทรกขนาดนี้
เพราะมันเป็นช่วงจังหวะรถติด
แล้วมันไม่ใช่มีที่ทางให้ขับเยอะนะคุณดูสิ
ทางแคบนิดเดียวคุณยังจะเบียดไปอีกนะฮะ

ตรงทางลงสะพานข้ามแยกเกษตร
มุ่งหน้าไปแยกรัชโยธินนะครับ
ก็เตือนภัยเตือนใจไว้เหตุการณ์เกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ